ส่วนช่วงนี้มาติดตามนะครับเรื่องราวผลการแข่งขัน
วอเล็กบอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียกันบ้างครับ
ไทยรัฐทีวีเพิ่งจะถ่ายทอดให้ได้ชมไปนะครับ
เมื่อประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาจบการแข่งขันไปครับ
เจ้าภาพเป็นจีนจัดการแข่งขันนะครับในกลุ่มบีนัดที่สี่

ไทยรัฐทีวียังคงถ่ายทอดให้ชมเหมือนเช่นเคย สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับนัดที่ห้า วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมแล้วก็ติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ครับ
นายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภก็บอกนะครับว่างานนี้เป็นการแสดงศักยภาพของไทยในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันขี่ม้าโปโลระดับนาชาติรวมถึงประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเมืองหัวหินแล้วก็ประเทศไทยด้วย
ผลการแข่งขันครับเป็นทีมจีนผสมเกาหลีใต้เอาชนะทีมไทยไปได้ แปดต่อ เจ็ดจุดห้า คะแนนครับสูสีมากแล้วก็คว้าแชมป์ไปครอง
เพื่อหาทุนจัดซื้ออุปกรณ์กีฬาให้แก่โรงเรียนที่ขาดแคลน รวมทั้งหารายได้สนับสนุนกิจกรรมของสมาคม แล้วก็เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างบุคลากรในองค์กรกีฬา โดยมีหลายหน่วยงานร่วมในการสนับสนุนครับ
ซึ่งสมาคมก็ได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนปากประจังหวัดพัทลุงและก็โรงเรียนหลักสี่ด้วยครับ